คำอะไร เอ็กเอ็กเอ็ ทำไมต้อง ขันน่ะ ทำไมต้องหอนน่ะ ฮะ บู เอาหมา ก็มา
ผู้ชายคนนี้ชีวิตเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยนหลังจากไปลอดใต้เมนมา ค่ะ
ลุงหลอนคล้ายโดนของขันเป็นไก่หอนเป็นหมามายี่สิบปีแล้วครับ อะไรอะ จะคุยกับคุณ เออ
มีอะไรจะคุยก็คุย อยากได้อะไร คุยกันเลยอยากได้อะไรล่ะเฮ้อน่ะ คุยดีๆ
จะได้ทำให้พรุ่งนี้จะได้ทำบุญให้ จะเอาอะไร

ไม่เอาแล้วมาทำไม มาทำไม

บอกว่าเล่าข่าวแอคติ้งเยอะเหลือเกิน
ไม่ได้อีกอะ ไม่ได้อรรถรสเลยนะคุณผู้ชม
นายชัยสมบูรณ์นวลใยลุงนุ้ย
เรียกลุงแล้วเหรอเขาสี่สิบเก้าเอง

ไม่เดี๋ยวตามไปไงสี่สิบเจ็ดจะสี่สิบแปด
ชาวตะบนหนองสาหร่ายปากช่องโคราช

คือผมว่าไม่ได้กระดิกหรอกท่านสั่นเห็นไหม
สั่นกึกกึกกึกกึกกึกกึกกึกกึก

ญาติเชื่อว่าถูกแฝงร่างเข้าไปคุยสิ
เข้าไปคุยตอนตอนถูกแฝงร่างเนี่ย
บอกดีเป็นอะไรบอกเดี๋ยวจะทำบุญให้

ทำให้ดูนะครับว่าเขาเป็นอะไรบ้าง

วิญญาณที่แฝงเนี่ยบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับพี่นุ้ยนะครับ

พี่นุ้ยบอกว่าสาเหตุที่ตัวเขาเป็นแบบนี้น่าจะเกิดขึ้น
นี่ตอนดีนี่นี่ดูสิ

นี่ ยี่สิบสี่ ปีก่อน โอ้โห พี่นุ้ยย้อนไปไกลเหลือเกิน
บ้านทำวงดนตรีรับ งานที่วัดแห่งหนึ่งก็เนี่ย อย่างพูด ก็จะเป็น
แล้วไปเดินลอดใต้เมนครับ ไปเดินลอดใต้เมนเผาศพ
เสียบปลั๊กไฟติดตั้งเครื่องเสียง
แล้วเห็นผู้ชายตัวใหญ่ ผิวคล้ำ เอาแล้ว อุ้ยอุ้ย

ขันเป็นไก่หอนเป็นหมาแบบนี้ทุกวันวันละหลายครั้งด้วย
อ๋อนี่ไงนี่ไงสั่นให้ดู เออนี่ไงอยู่นี่โอ้ โอ้ โอ้ action เยอะ
มือนเหมือนเหมือน เออเหมือนเหมือนทาแป้งเย็นอะเออเหมือนทาแป้งเย็น เขาไม่ได้ action
นี่แหละครับเคยไปลดน้ำมนต์มาแล้วไปหาร่างทรงมาแล้ว

ไปหาหมอแผนปัจจุบันก็ไปมา
หมอบอกว่าร่างกายปกติสมบูรณ์ดี
แต่ความดันสูงนะลดเค็มหน่อย
นะอาการแปลกเหล่านี้เกิดขึ้นทุกครั้ง
ทุก ครั้งขนาดสัมภาษณ์อยู่ยังเป็นเลยไปดู ดิดูดิ ค่ะ ขอดูหน่อย
ไปหมดแล้วครับไปหาหมอโรงพยาบาลก็ไปหมดแล้ว
หาคนทรงไปบวชพระมาก็ ก็ยังไม่หายครับ
เออ ช่วยเขามาช่วยเขามาช่วยเฉยๆเขามาถามเฉยๆจะมาช่วย
พี่เบิร์ตอยากมีกล้องอีกตัวนึงตั้งหลังพี่เขา

หมอปลาอยู่ไหน หมอปลาอยู่ไหนครับ นะครับ
หมอปลารับเรื่องแล้วคุณผู้ชมโอ้โหวัยทายาท
นี่แหละฮะคุยกันเบื้องต้นแล้วนะครับ
หวังว่าเดี๋ยวพี่นุ้ยอาการจะดีขึ้น

ดูลักษณะของลุงนุ้ยยังไม่กล้าฟันทง

เอาจริงข่าวนี้นี่คอมเมนต์มาเพียบเลยเหมือนกันนะ